ไฟไหม้โกดังเก็บน้ำมัน ปรากฏว่ามันมีหลักฐานด้วย
แล้วก็ตำรวจก็เชื่อว่าตกลงแล้วมีคนวางเพลิง
มีคนวางเพลิงแล้วคนวางเพลิงเนี่ยนะฮะเป็นระดับหัวหน้าแผนกคลังสินค้า
เค้นสอบไปเค้นสอบมาบอกว่าเผาเองแหละเอาแล้วเผาทำไมอะนะฮะ
เผาเพราะว่าไม่พอใจอยู่มาเป็นสิบปีนายจ้างด่าเหลือเกิน
นี่คือภาพจากกล้องวงจรปิดครับคุณผู้ชมครับ คืออยู่ในโกดังเก็บน้ำมันนี่แหละ
คนนี้คือสิราศีนี เป็นหัวหน้าระดับหัวหน้าแผนกคลังสินค้าที่ผมบอกนะครับ
คือปรากฏว่าคลิปนี้มันเป็นหลักฐานชิ้นสำคัญเห็นพฤติการของนางสาวสิราศีนีหรือว่าแอนศรียา
อายุสามสิบแปดปี นะครับนี่ฮะ ไปจุดไฟตรงมุมเสานั้นนะครับ
ในรายงานข่าวบอกว่าจุดสองอย่างแต่ที่เห็นไฟชัดขึ้นมาเนี่ย
เป็นกระดาษประมาณ เอ สี่ มาเช็คสต็อกอะ แล้วก็จุดใส่กระดาษ เอ สี่ นั่นแหละครับ ค่ะ
นะฮะ คือกล้องเนี่ยนะครับ ก่อนจะถูกไฟไหม้ไปเนี่ย
ตำรวจกู้ข้อมูลมาได้ ก็ไปเห็นว่า ยี่สิบเก้า พฤศจิกายนนี่แหละ
นี่แหละนะก่อนเกิดไฟไหม้เนี่ยซีลาซีนีอยู่ในโกดังคนเดียว
คนอื่นอื่นพักเที่ยงไปกินข้าวกันหมดนะครับแล้วเดินมาตรงนี้
เอาไฟแชคจุดกระดาษ เอ สี่ อย่างที่ผมบอกไปแล้ววางไว้บริเวณที่
วางถังน้ำมันหล่อลื่นสองจุด ไฟไหม้สิฮะ ค่ะ อืม
พลตำรวจตรีชมชวินปุระธนานนท์ผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครปฐม
ก็เปิดเผยถึงพฤติการที่นำไปสู่การจับกลุ่มครั้งนี้ บอกว่าตำรวจสภโพแก้ว
ฝ่ายปกครองคือตรวจสอบหลังจากไฟสงบแล้วเนี่ยนะ
ไปพบว่ามีคนได้รับบาดเจ็บคนหนึ่งก็คือศิลาซีนีนี่แหละ
ตอนแรกเธอให้การบอกว่าตอนที่เธอเนี่ยไปตรวจนับคลังสินค้าอยู่
ไปเจอคนร้ายผู้ชายสองคนเธอเล่าแบบนี้เจอคนร้ายผู้ชายสองคน
เข้ามาก่อเหตุวางเพลิงแล้วเธอเนี่ยถูกทำร้าย
แล้วคนร้ายก็หนีไป ต่อมาเจ้าหน้าที่มาตรวจสอบพยานหลักฐานในที่เกิดเหตุ
ประกอบกับถามผู้ต้องหานะครับเอ๊มีพิรุษนะ มีพิรุษนะ
จึงสอบสวนครับจนสุดท้ายยอมรับสารภาพว่าเธอก่อเหตุ
วางเพลิงโกดังเก็บน้ำมันจริงจริงนี่ฮะจากการสอบสวนก่อนหน้านี้
คุณผู้ชมครับ นางสาวสิราศีนีให้การบอกว่า
เธอทำงานในบริษัทประพาออยเนี่ยมานานกว่าเก้าปีแล้วนะครับ
จะสิบปีแล้วเป็นพนักงานระดับหัวหน้าแผนกคลังสินค้า
แต่ด้วยแรงกดดันครับที่ต้องถูกเจ้าของบริษัทเนี่ยด่าทุกวันเธอบอกแบบนั้นนะเธออ้างแบบนั้น
ก็เลยเกิดความอัดอั้นคิดจะวางเพลิงซะเลย
และเป็นเวลาที่นางสาวศิลาสินีเนี่ยต้องเข้าไปในคลังสินค้าเพื่อเช็คสต็อกสินค้า
เธอตัดสินใจตอนนั้นเลย เริ่มจากจุดไฟแช็กกับลังกระดาษก่อนที่ผมบอกนะฮะ
ว่ามีสองจุด จุดแรกคือกระดาษที่บรรจุสินค้า
นี่ครับเราทำให้เห็นชัดจุดที่หนึ่งกับจุดที่สองจุดที่หมายถึงจุดไฟนะฮะ
พอไฟติดแล้ววางกระดาษลงกับพื้น
จากนั้นเนี่ยไฟลุกเธอวิ่งหนีฮะ
วิ่งหนีปรากฏว่าคงรีบแหละอารามรีบ
สะดุดล้มไฟแชคที่ใช้ก่อเหตุมันหล่นหายไป
แล้วก็ไม่คาดคิดว่าคราวนี้เนี่ยมันไม่ใช่แค่จุดกระดาษแล้วไง
แช็คมันไปไหนไปติดอะไรเธอไม่รู้แล้ว
นางสาวซีราชินีเนี่ยทราบอยู่แล้วว่า
ก็เลยไม่คิดจะเดินหนีกล้องแต่อย่างใด
เธอก็ไปทำงานตามปกตินี่แหละ
เหตุจูงใจหลักก็คืออย่างที่บอกไปครับ

ใครใครเป็นคนถ่าย เฮียค่ะ เฮียปิง เฮียปิงอ่าเฮียปิง
ค่ะเฮียปิงเป็นคนด่า ครับ ก็แค่นี้อะค่ะเฮียปิงเขาด่าทุกวันด่าพนักงานด่าอะไรด่า คือเหมือนแบบด่าแบบไม่ยั้งอะค่ะ
ทำไมต้องเลือกวิธีนี้ต้องเลือกว่าจะต้องเผา
เป็นวิธีเดียวที่แบบว่าน่าน่าจะ คือตอนแรกอะคือไม่ค่ะ ก็คือ ตอนหนูนับสต็อกอะมันได้ยินเสียงคนที่อยู่ข้างนอกอะค่ะ
เขาก็พูดตามที่หนูพูดความจริงว่าเขาอยากให้เฮียปิงกับคุณพัฒน์ล่มจมหนูก็ฟังมาจากข้างนอก

เสียงเสียงคนที่แบบมาตลาดมาอะไรมาจอดรถคุยกันนะคะ

ไม่คิดว่ามันจะเกิดขึ้นค่ะ
เอาล่ะนี่ที่เฮียว่า ขณะที่นายพิพัฒน์อึ่งประภากรอายุหกสิบเจ็ดปีเจ้าของโรงงาน
ที่มาฟังการแถลงข่าวด้วยก็ยอมรับหรอกว่า
ก็จริงก็ตำหนิผู้ก่อเหตุจริง
มันเป็นเรื่องของความปลอดภัยในบริษัท
จากคลังสินค้ามีวัตถุอันตราย
ที่ต้องตำหนิผู้ก่อเหตุเพราะเขาเป็นหัวหน้างาน
ไม่คิดว่าจะลงมือทำเพราะว่าเป็นลูกน้องเก่าแก่
อยู่กันมานานเกือบสิบปีแล้วครับฟังเฮียบ้าง
มีบางจุดบ้างเราก็เตือนตักเตือนตำหนิเรื่องนี้เสมอ พนักงานไม่ใส่หมวกนะเวลาทำงานเดินไม่ใส่หมวกเลยดัง ไม่ไม่ขาดความ เช่นยังไงครับคุณพ่อ
รับผิดชอบเรื่องความสะอาดค่าเสีย เพราะเขาเป็นผู้จัดการนี่ครับ เขาต้องควบคุมดูแลผมว่าจะตำหนิว่า หมายถึงคนที่ก่อเหตุใช่ไหม เขาต้องควบคุมดูแล
เขาเคยถูกหักเงินเดือนหรือว่าอะไรบ้างไหมครับ
สำหรับเสื้อผ้าที่ท่านเห็นนี้ก็คือเสื้อผ้าของ เขาเคยถูกหักเงินเดือนหรือว่าอะไรบ้างไหมฮะ ไม่เคยครับ
ตำรวจแจ้งข้อหากับนางซีราซีนี
ฐานวางเพลิงเผาทรัพย์ของผู้อื่น
ซึ่งทรัพย์นั้นเป็นโรงเรือนที่เก็บสินค้า

หรือเจ้าพนักงานผู้มีอำนาจสืบสวนคดีอาญา

และแจ้งความเท็จเกี่ยวกับความผิดอาญา

ซึ่งอาจทำให้ผู้อื่นหรือประชาชนเสียหาย

วันพรุ่งนี้ครับ ค่ะ ไม่คิดนะคะว่าจะเป็นการวางเพลิงนะคะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอันตรายทีเดียวค่ะ